ที่บอกไปว่าโควิดแบบนี้เราต้องดูแลตัวเองนะคะ
อย่าละเลยเรื่องสุขภาพค่ะ
พี่สุนารีเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหระแวดระวังมากเลยนะคะ

อะไรที่ว่าดีสุนารีจัดหมดเลยนะฮะ
เพราะว่าใครที่เข้าไปส่องในไอจีแม่สู่เอาจริง

พืชพันธุ์สมุนไพรต่างเนี่ยจัดมาตลอดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการเอาน้ำมะนาวไปต้มให้อุ่นนะ
แล้วก็จิบยามเช้ายามเย็นว่าไปนะคะ

บอกว่าน้ำมะนาวอุ่นเนี่ยไม่ต้องหาปรุงนะ

จะทำให้ร่างกายเป็นด่างโควิดมันชอบกรดไง
แต่มันกลัวด่างดื่มไปเลยทุกวันสองสามแก้ว
ทำกันนะพวกเราแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะ
บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะลองเอาสูตรแม่สู่ไปทำตามกันบ้างดีกว่านะฮะ
ล่าสุดแม่สุเขาก็มีเคล็ดลับฉบับสุนารีมาอีกแล้ว
เคล็ดลับแบบไหนเดี๋ยวไปดูคลิปแม่สุกันหน่อยจ้ะ
เพื่อที่เราจะสูดลมหายใจเข้าไป
ขาตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียม กระชาย

ทำแบบนี้ค่ะ ทำได้ทุกเช้าดีมาก
คือเราก็ไม่รู้นะว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่า
แต่เท่าที่ดูแล้วคือพี่สุเนี่ยบอกเลยว่าโล่งแน่นอน

ตอนนี้มันเหมือนแบบเต็มที่นี่คือ
คุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐก็สอบถามไปที่พี่สุนะว่า
สูตรนี้พี่สูตรหรือว่าแม่สูตรเนี่ยได้สูตรแต่ใดมามันช่วยยังไง
คุณพี่เขาก็บอกกับเราว่าเออก็เห็นเขาแชร์ส่งต่อกันมานี่แหละ
ก็ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไร

เรื่องเครื่องครัวความเผ็ดร้อนของสมุนไพรนี่นะคะ
มันน่าจะจัดการเชื้อโรคได้พี่สุเขาว่ามาอย่างนั้น
อีกอย่างก็คือบริหารปอดไปเต็มคุณ
แล้วก็บอกด้วยว่าใครจะเอาเคล็ดลับของเธอไปใช้

ทิ้งท้ายด้วยว่าทำอะไรที่มันสบายใจก็ทำไปก่อน
นะคะแล้วก็อยากให้ตามติดบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ถามเรื่องสุขภาพแล้วก็ถามเลขตลอดเลย
เราก็มีสิ่งมาฝากไทยรัฐตลอดเลย
อย่างล่าสุดดิฉันถามไปงวดที่แล้วแกถูกแปดใบนะ

แต่ว่าวันที่สิบหกนี่ใกล้แล้วนะคุณผู้ชม
คุณไม่สังเกตดีในหม้อต้มกระชายแม่สุเมื่อกี้เห็นเลขไหม นี่เหรอ ลืม
ก็ว่าไปเห็นก็แปลก ไอ้ไอ้ที่เขาซอยเป็นแว่นๆเนี่ยมันมันถือว่าเป็นการแบบ พี่แจ๊คพอ พอแล้วพอแล้ว เอาเป็นว่าก็ไป
กำลังใจให้แม่สู่นะคะ เดี๋ยววันที่ สิบหก ใกล้วันที่ สิบหก เดี๋ยวมาดูบันเทิงไทยรัฐกันอีกทีแล้วกันนะคะ เมื่อกี้แป๊บนึงนิดนึงนิดนึงเมื่อกี้เห็นหม้อต้มสมุนไพร
กระชายจ๋ากระชายขาวค่ะจ๋า
ราคาไม่ต้องแรงมากนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะ
เห็นบอกคุณไปสำรวจตลาดมาราคาใช้ได้

จากหลักสิบตอนนี้ขึ้นเป็นร้อยแล้วจากกิโล

เดือนก่อนค่ะ